ยืนอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า หลีร้องเพลงอีกแล้ว จะโดนลิขสิทธิ์ไหมนิ
มีเสียงจากทางบ้านบอกว่าเพราะ เพราะหรอ เปล่า เพราะอะไรถึงร้อง
หนาวใจอย่างคนโสดแบบหลีก็ไม่สู้หนาวใจของคนเหมาสอง
ที่มีคู่แต่ต้องเจอกับปัญหาถามดวงรู้ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง
ราศีมีรักแท้แต่แลดูไม่ได้
เดือนพฤษภาคม รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีกรกฎราศีนี้คนมีคู่ดวงแรงเก่งแรงดีไม่มีตกหรอเปล่า
ทะเลาะกันแรงปากเสียงรุนแรงกินแรงเล่นแรง
โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางต้องระวังเพราะดวงแรงแรงของทั้งคู่
จะทำให้ต้องประสบอุบัติเหตุได้แนะนำให้พากันเดินเบา
ไหว้พระ ทำใจ เอ้ย ทำสมาธิ ทำกิจกรรมช้าช้าด้วยกัน
จะช่วยตั้งสติให้คุ้มครองได้ดีนะคะซิส
อันดับสี่ราศีเมทุนพันผวนผกผันทางด้านความรู้สึกมานาน
แต่พยายามเข้าหากันเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น
ชาวเมทุนจึงต้องค่อยๆเริ่มปรับตัวเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้
ให้แยกแยะแต่ละเรื่องในสมองซีกซ้ายขวาออกจากกัน
ช่วงนี้หลีจะวิชาการหน่อยหน่อย แบ่งเวลาส่วนตัวกับเวลาส่วนรวม
จะทำให้ทุกอย่างจางลงคลี่คลายได้ดีขึ้นนะคะคุณ
อันดับสามราศีกุลอยู่ดีดีก็หายไลน์ไม่ตอบ
อยู่ดีดีเปลี่ยนไปไม่รู้ทำไมชาวกุมควรต้องรู้ไว้เสียหน่อย
เพราะปัญหาหมาแมวเรื่องจุกจิกภายในบ้านจะกลายเป็นต้นเหตุที่คุณเขาเปลี่ยนไป
เรื่องเล็กน้อยน้อยที่ปล่อยวางได้ต้องยอมวางลง
สำหรับปัญหาที่คุณไม่ได้ก็ต้องลองแก้ไขด้วยตัวเอง
จะทำให้เขากลับมาเข้าใจและทำให้ความสัมพันธ์กลับมาหวานได้เหมือนเดิม
อันดับสองราศีพิจิกช่วงนี้จะรู้สึกหงุดหงิดใจร้อนเป็นพิเศษ
มีปัญหาที่เก็บไว้กับตัวแล้วไปลงกับคู่รักจนเกิดเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่องจะเกิดขึ้น
ด้วยฝีมือของชาวพิจิกแบบไม่รู้ตัวจะรู้สึกแค่ว่าทำไมไม่มีใครเข้าใจ
ทั้งที่เรื่องทุกอย่างเกิดจากชาวพิจิกเองต้องหยุดค่ะหยุดดึงสติ
ดึงดาวเลิกดราม่าควันมาทำอะไรให้ช้าลงใจเย็นเข้าหากัน
ไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ แม้แต่คนรักเองก็มีสิทธิ์จะหนีไป
หลี่เองช่วยไม่ได้นะจ๊ะ อันดับหนึ่งราศีธนู
เป็นราศีที่ช่างใจคิดไว้ยาวนานว่าเส้นทางรักนี้จะไปต่อทางไหนดีกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงหลีร้องเพลงอีกแล้วเพราะปัญหาจากภายนอกทำให้ความสัมพันธ์ของคู่นี้บอบบางเป็นพิเศษ
ชาวธนูทำได้เพียงแต่ตัดสินใจแต่ต้องระวังหากคิดจะเลิกกันจริงเพราะการเลิกกันครั้งนี้จะมีทิศทางร้ายแรงมากกว่าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแนะนำให้ผู้ใหญ่มาเป็นคนกลางช่วยเคลียร์ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือจะช่วยได้มากทีเดียว
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีมีรักแท้แต่แลดูไม่ได้เดือนพฤษภาคมถึงแม้จะดูดวงแม่นมากเท่าไหร่ก็ไม่สู้ดูแลใจกันและกันให้ดีนะจ๊ะ